อันนี้เขาจัดขึ้นในเดือนเจ็ดของทุกปีนะ
พิธีนี้เป็นการฉลองไหว้ครูและเลี้ยงผีบรรพบุรุษค่ะ
นี่คือพิธีส่องข้าวเลี้ยงผีเจ้านาย
อย่าจำสลับเลี้ยงข้าวเจ้านายอะไรไม่ใช่

ใช่เลี้ยงผีเจ้านาย
จัดขึ้นที่บ้านของดรอนุกูลสิริพันธ์
เป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปางนะคะ
นี่คือเป็นการเลี้ยงผีของทางภาคเหนือ
โดยใช้ดาบติดปลายไม้ด้วยเทียนที่จุดไฟ
แล้วจะให้ผีเจ้านายถือไปส่องข้าวในขันโตก
ขันโตก็คือที่ที่ใส่ข้าวใส่อาหารไว้
เพราะเขาเชื่อกันว่าผีจะบริโภคทางกลิ่นอายปลายทูบปลายเทียน
พิธีนี้จะจัดขึ้นในช่วงเดือนเก้าเหนือหรือเดือนเจ็ดไทย
ซึ่งก็คือเดือนนี้นะคะ

ก็จะเป็นการฉลองพิธีไหว้ครูและเลี้ยงผีบรรพบุรุษประจำปีด้วย
ส่วนการทำพิธีก็จะมีการจัดเตรียมเครื่องพิธีตามธรรมเนียมปฏิบัตินะ
เพื่อเป็นการไหว้ครูแล้วก็ไหว้บรรพบุรุษด้วย
พอไหว้เสร็จนะคะก็จะเชิญผีเจ้านายมาประทับร่างทรง
ส่วนผีเจ้านายที่ประทับต้องเป็นผู้ที่เจ้าภาพเชิญให้มาร่วมพิธีเท่านั้น
หรือจะต้องเป็นสายตระกูลเดียวกัน
ถ้าเจ้าภาพไม่เชิญไม่ส่งการ์ดไปไปไม่ได้

ต้องมีต้องเจ้าภาพเชิญมานะคะ
พอมาประทับร่างประทับทรงแล้ว
ทางเจ้าภาพจะเตรียมอาหารคาวอาหารหวานวางในขันตก
แล้วเรียนเชิญผีเจ้านายมาส่องข้าว
พอเสร็จพิธีชาวบ้านก็จะร้องรำระบำรำฟ้อนอะไรก็ว่ากันไป
อันนี้ตามอัธยาศัยเพื่อความบันเทิงสันทนาการ
และก็เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อเล่าสู่กันฟัง
จริงเราไม่ค่อยได้เห็นนะพิธีกรรมอะไรแปลกแบบนี้

แต่ที่น่าสังเกตแต่ละคนเนี่ยโอ้โหใส่เสื้อมาเนี่ยแบบสวยงามนะ
วยชุดพื้นเมืองเขา คุณผู้ชม